เรื่องความรักไม่ใช่กลิ่นตัว
กลิ่นอายความรักคู่จิ้นคู่นี้นะคะ
ก็คือพีชพัชราและน้องก้าวสุภาษาลา

ก็ตอนนี้หลายคนเนี่ยจับคู่จิ้นอยู่แน่นอนนะคะ

ไม่ใช่แค่ในละครแต่นอกจอเนี่ยโอ้โหดีต่อใจสุดค่ะ

ใครอ่านแล้วก็ร้องเกี้ยวกันทั้งนั้นแหละค่ะ

ได้ละมั้งคิดถึงอะดิ

ใครอ่านผ่านไปผ่านมาอุ๊ยตกลงเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าค่ะ
แล้วต้องบอกว่านะคะเป็นอีกคู่ที่กระแสมาแรงจริง

ตกลงมันยังไงกันเนี่ยที่ไปหยอดหนุ่มพีชไว้ว่าชอบป่ะเนี่ย
ก้าวบอกว่าจริงพี่ไม่มีอะไรเลย

ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเขาเคยเล่นด้วยกันค่ะ

รับประกันไม่มีผีผักแน่นอนนะคะ

กับหนุ่มพีชสาวก้าวยืนยันว่าเป็นเพื่อนจริง

พอก้าวเขาเจอนักข่าวชงเข้ม
คือนักข่าวช่วงปีใหม่ไม่มีประเด็นไงแม่
เราก็ต้องถามเธอแต่พี่ก็หล่อนะ
อย่างนี้ชงไปชงมาเหมือนจะเซเหมือนกันนะ

ก็จิ้นได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้พี่พีเขายังไงไง

เราติ๊งตองกันอยู่แล้วสองคนนี้อะไร

ก็เลยแบบเล่นละครเล่นหนังด้วยกันบ่อย
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้นิสัยกันอยู่แล้ว

เอออะไรอย่างเงี้ย ไม่มีไม่มี ไม่มีค่ะ วันหน้าก็ไม่ ณวันนี้ยังไม่มี วันหน้าไม่แน่
แน่แน่ก็ไม่แน่

น้องเขาก็เข้าใจนักข่าวหาข่าว

แต่ก้าวจ๊ะไอ้ประเภทผีพงผีผักสิ้นสุดทางเพื่อนเนี่ยดู
เออมันมีจริงน้องนายมีนะ
นายใบเฟิร์นเขายังแบบเผลอพลาดกันได้เลย
ก้าวเธออย่ามาท้าทายไมค์บันเทิงไทยรัฐนะคะ
ไม่แน่นะคะไม่แน่ปีหน้าจะต้อนรับคู่รักคู่ใหม่

ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน

ว่าจะเปลี่ยนสเตตัสกันไปทิศทางไหนนะคะแต่